เห็นว่าไปแอบย่องดูหาเลิกงามยามดีจะแต่งงานกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาบอกว่ามีข่าวดีจะได้เฮกันแน่นะคะ

หญิงรัฐากับคุณตุลตุลยเทพนั่นเอง

ว่าทั้งคู่เนี่ยไปดูเลิกจะแต่งงานกันนะครับ

แล้วก็เรานะมีโอกาสมาเจอทั้งคู่

อัปเดตกันหน่อยซิว่าข่าวลือที่ว่าเนี่ยมันจริงหรือเปล่าคะ

ทางเราเนี่ยผมได้เรียนกับคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว
เดี๋ยวรอคิดว่าถ้าทางผู้ใหญ่พร้อมก็คง

แต่ว่าเรื่องของเราก็ถามว่าคุยกัน

เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวค่อยบอกละกันแม่เขาก็บอกว่าก็แล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่ทางฝั่งพี่ตุลเลยใช่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไปกดดันหรืออะไรเขา คบกัน

ข่าวดีก็ไม่แปลกแต่ถ้ายังไม่มีก็รอได้
ค่ะ คุณแม่ไฟเขียวสักขนาดนั้นนะคะอ้าคุณผู้ชมค่ะ